เห็นการแข่งขันของคนกันไปแล้ว
คราวนี้มีการแข่งขันของน้องสัตว์เราด้วย
เป็นสัตว์สี่ขาเขาก็มาแข่งด้วยนะคะคุณค่ะ
แข่งอะไรไปดูกันค่ะ
ถ้าวินดีเซลมาขี่อยู่บนหลังควายนะแล้วก็แข่งกันนะดังแน่นอน
แล้วเนี่ยเขามาถ่ายทำที่เมืองไทยไม่รู้เจ็ดเสร็จหรือยัง

จะมาถ่าย มาดูเนี่ยนะเออ
เห็นแบบนี้แล้วโอ้โหต้องบอกว่าเป็นหนึ่งเดียวในโลกจริง
วิ่งควายคราดนานะคะก็เป็นประเพณีที่ดีงามนะคะ
ที่เขาจัดกันมาอย่างต่อเนื่องเอาทั้งคนที่เชียร์ก็มัน
คนแข่งก็มันนะน้องควายก็คงมันด้วยเหมือนกันนะ
สนุกสนานกันไปแบบนี้เป็นประเพณีดีนะคะ
สนุกสนานกันไปเอาให้เพลิดเพลินกันในช่วงของวันหยุดนะจ๊ะ
ใช่แล้ววันหยุดนี้ก็ให้คุณผู้ชมวอร์มขากันไกลกันไป
กับการแข่งขันคือทุกการแข่งขันค่ะ
มีแพ้มีชนะก็ทำให้เรารู้จักการให้อภัยซึ่งกันและกัน